ต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าผมขอโทษเฮียก่อนเลย
ผมก้มไปอ่านข่าวนี้ครั้งแรกผมนึกว่าข่าวโจ๊ก
ข่าวโจ๊กก็คือที่นี่นะมีลูกจ้างเหมือนถูกผีเข้า
เหมือนถูกผีสิงเหมือนถูกแฝงร่าง
ลูกน้องด้วยกันก็บอกว่าเฮียไปหาหมอผีมาเถอะ
ไอ้นี่ผีเข้าแน่เฮียบอกว่าไงรู้ไหม
เฮียบอกเองไม่ต้องไปตามใครเองไปเอาข้าวสารมา
เอาหนามากิน หาย กินน้ำไปจะก็หาย เห็นผลเลย ขยับปากไหลจอยลุกกิน เอาตุกกินน้ำไปจะหาย
คุณผู้ชมเชื่อไหมปุ้ยเชื่อไหม
ข้าวสารเสกฟาดป๊าบเข้าไปลุกขึ้นมาดื่มน้ำหาย
มีข้อความบอกว่าคนงานในแคมป์โดนผีเข้า

ท่าแก่จอมขมังเวศมาช่วย
เพื่อความกระจ่างปราบผีได้จริงหรือเปล่า

ไปคุยกับเท่าแก่จอมขมังเวศเลยครับ
ผู้ชายเสื้อดำที่ยืนอยู่แล้วยื่นแก้วอยู่เนี่ย

อายุห้าสิบแปดปีนะฮะ

เขาบอกเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้น

ไม่ได้คอนเทนต์วันเกิดเหตุลูกจ้าง

หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวนครปฐม

เท่าแก่ไอ้นี่ถูกผีเข้าแน่เลย

เองไปเอาข้าวสารมาไปหยิบน้ำมนต์มา
จากนั้นนะครับก็เอาข้าวสารมาบริกรรมคาถา

เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
แล้วเรียนมาจริงป่ะครับ

ไม่ใช่ร่างทรงหรอกแต่เป็นคนรักษาศีล

ที่วัดถ้ำแห่งหนึ่งที่ลบบุรีแล้วเลยได้วิ
ชาปราบพูดผีติดตัวมาโอ้โหตอนนี้ลูกน้องในแคมป์บอกโอ้โหคุณลุงบุญเยี่ยมเท่าแก่เฮียเฮียเป็นจอมขมังเวทของพวกเราจริงๆครับ

แต่ว่าไม่ใช่คนไม่ใช่เป็นพวกหมอผี